ดูเหตุการณ์คนร้ายนะคะแอบย่องเข้าไปขโมยถังแก๊ส
ที่ร้านสเต็กแห่งหนึ่งในจังหวัดชนบุรี

เจ้าของร้านกลับมาเจอพอดีนะคะ
โอ้โหคนร้ายค่ะรีบขับรถกระบะที่เขาใช้ในการก่อเหตุ
หลบหนีนะคะแต่ว่าเจ้าของร้านไม่ยอมค่ะ
ขับรถกระบะตามไปเหมือนกันนะคะ
แซงกันไปแซงกันมาจนสุดท้ายนะคะ
คนร้ายเนี่ยแหกโค้งเสียหลักตกข้างทางไป
แม่แต่คนร้ายเนี่ยเปิดรถออกมาวิ่งหนีเข้าป่าไปได้นะคะ
คือเจ้าของร้านเนี่ยถ่ายภาพนี้ไว้
โพสต์ข้อความบอกว่าโดนขโมยรถขออภัยนะคะ
ร้านโดนขโมยของโชคดีที่ออกมาเจอ
ไล่ตามจนรถขโมยเป็นแบบนี้ก็คือภาพเนี่ย

รอแจ้งความ เขาโพสต์ไว้แบบนี้
พร้อมรูปภาพรถกระบะซึ่งจอดอยู่ข้างทางสภาพพังยับเยิน
หลังเกิดเหตุผู้เสียหายคือนางทัศนีพงศถิตสิริอายุสามสิบสี่ปีค่ะ
เขาแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพคลองกิวนะคะในอำเภอบ้านบึง
พาไปดูรถกระบะคันที่ก่อเหตุ
อยู่ในสภาพพังยับเยินตามภาพนี่แหละนะคะ
แล้วมีคราบเลือดกระจายทั่วห้องโดยสารหน้ารถเลย
อกจากนี้ไปเจอถังแก๊สที่ขโมย
เขาขโมยมาเนี่ยนะถังใหญ่ขนาดสิบห้ากิโลกรัมหนึ่งถัง
แก๊สพิคนิคอีกหนึ่งถังพร้อมกับสายไฟ
ที่ตัดขโมยมาด้วยเนี่ยวางอยู่เบาะนั่งข้างคนขับ
เจ้าของร้านก็คือคุณทัศนี
เล่าให้ฟังบอกว่าตอนตีสี่ที่ผ่านมากลับมาที่ร้านค่ะ

มาเจอรถกระบะคันนี้จอดอยู่หน้าร้าน
สงสัยว่าเป็นรถใครไม่คุ้นเลยนะคะ
ก็เลยจอดดูช่วงนั้นแหละ

แล้วก็รีบขึ้นรถกระบะขับออกไปอย่างรวดเร็วนะคะ

จนคนร้ายเสียหลักหลุดโค้งพลิกคว่ำ

ก่อนจะเห็นคนร้ายค่ะวิ่งลงจากรถเข้าป่าไปเลย
ด้วยความมืดคว้าโทรศัพท์มือถือขึ้นมา
ถ่ายรูปรถคนร้ายเอาไว้และแจ้งความที่สภค่ะ

ค่ะ เขาเขาทำอะไรอยู่ตอนนั้น

เขาก็ขึ้นรถขับหนี
แล้วทีนี้เราคิดว่าน่าจะขโมยของเพราะมันมีเสียงหลังดังดังอย่างนี้

พอขับตามแล้วเขาหลุดโค้ง
เหมือนเราไล่เขามาเขาขับเร็ว
เราก็จอดดูแต่ไม่กล้าให้แฟนลงมา
เรากลัวเขามีอาวุธเพราะมันยังมืดอยู่
เราก็เห็นเขาปีนรถแล้วก็หนีออก
เขาออกลงมาแล้วเขาก็ไปอีกฝั่งหนึ่ง

แล้วเขาก็เดินขึ้นขึ้นทางเขื่อนไป
คุณคะและช่วงเทศกาลสงกรานแบบนี้นะ
บรรดาพ่อค้าแม่ค้าเขาก็เตรียมตัวไปเที่ยวกับครอบครัวนะ

และหลายคนจะต้องปิดร้าน
เป็นระยะเวลาประมาณเกือบหนึ่งสัปดาห์นี่นะคะ
เจ้าของร้านก็คือคุณทัศนีก็เลยฝากเตือนไปเลยนะคะ
บอกว่าถ้าปิดร้านที่เป็นแม่ค้าเหมือนกัน
พ่อค้าแม่ค้าเหมือนกันเนี่ยเขาบอกเวลาปิดร้านเนี่ยดูให้ดีหน่อย
คนร้ายอาจจะฉวยโอกาสเข้ามาขโมยของ
ไม่ว่าจะเป็นของมีค่าหรือไม่ก็ตาม

เพราะคนมาขโมยได้นิดได้หน่อย
ก็หวังเอาเพียงเงินเล็กน้อย
และสงสัยว่าคนร้ายรายนี้น่าจะนำของที่ขโมยไป
ไปขายเพื่อหาเงินไปเที่ยวสงกราน
หรือว่าอาจจะเป็นพวกที่ติดยาเสพติดก็ได้
ตำรวจจะได้ติดตามตัวเจ้าของรถคันที่ก่อเหตุ

มีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุครั้งนี้หรือไม่
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ